คราวนี้ค่ะพี่ชายตามหากระบะตู้ทึบคันนี้คือเขาขับมานะแล้วก็มาจอดกลางถนน
รถกระบะตู้ทึบคันนี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นต้นเหตุให้น้องชายเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาชน
แล้วเหตุการณ์นี้น้องชายเสียชีวิต
โอ้โห คุณผู้ชมคือกระบะตู้ทึบจอดทำไมอยู่ กลางถนน เลนขวาสุด ใช่ ไง เออ
แล้วโอ้โหแฟนสาวก็อาการโคม่าด้วยค่ะหลังจากนั้นกระบะตู้ทึบโน่นไปแล้ว
หนีไปแล้ว กล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้นะแต่ ทะเบียนมันมองไม่ค่อยเห็นอะ
จอดเลนขวาสุด และอย่างเห็นรถเก๋งมาใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
รถเก๋งสีดำคันหนึ่ง มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาวิ่งเลนขวาแต่เขาจะเบี่ยงมาเลนซ้ายแล้วก็ไม่ทันการครับก็ถูกเฉียวถูก
ชนแล้วก็ไปชนรถกระบะตู้ทึบ ที่อยู่ๆก็จอด คุณ คุณดูซิท้ายกระบะตู้ทึบนั่นน่ะเมื่อกี้เขาเปิดไฟฉุกเฉินไหม ไม่ได้เปิดอะไรเลยอะค่ะหลังจากเกิดเหตุแล้วกระบะตู้ทึบก็ขับไปเลยอะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตแฟนสาวที่นั่งซ้อนท้ายบาดเจ็บค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมกราที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่ม แล้วคลิปนี้นี่แหละ ครับ
เป็นพี่ของนายพงศิริแอนโก
แล้วก็เอามาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับน้องชาย
ที่ต้องเรียกร้องขอความเป็นธรรมเพราะบอกแบบนี้ฮะ
บอกว่าอยากจะรู้สาเหตุที่รถกระบะตู้ทึบ
ทำไมจู่ถึงจอดเลนขวา
และอยากให้ตำรวจดำเนินคดี
ทั้งกระบะตู้ทึบแล้วก็รถอีกคันคือรถสีดำ

ทีนี้ตัวพี่ชายก็เลยต้องไปควานหาวงจรปิด
ตอนเกิดเหตุมาให้ได้จนกระทั่งเจอคลิปนี้
เออแล้วพี่ชายบอกด้วยนะว่าน้องผมมาอนาคตไกลเลย
คิดดูสิคือน้องเป็นนักศึกษาปี๔
วิทยาลัยราชพฤกษาขานิเทศศาสตร์
นี่น้องเรียนจบแล้วกำลังจะรอรับปริญญาค่ะ
วันนั้นเนี่ยสองมกราเนี่ยนะพาแฟนสาวจะไปส่งที่บ้านย่านบางบัวทอง
แล้วก็มาเกิดเหตุตรงก่อนถึงปั๊มน้ำมัน
่งหน้าแยกไซน้อยที่บางบัวทองนี่แหละ
น้องผมแขนขวาเขาขาดเสียเลือดมาก

ส่วนแฟนสาวอาการสาหัสแขนขวาหักขาขวาหัก
เลือดข้างในสมองตอนนี้รอผ่าอยู่ที่โรงพยาบาลวิพารามนะคะ ครับ
พี่ชายบอกแบบนี้หลังจากเกิดเหตุนะ
กระบะตู้ทึบแล้วก็รถเก๋งน่ะคือขับหนีไปเลยอะ

เมื่อกี้เห็นในกล้องนึกว่าสีดำใช่ไหม
ผมต้องหยุดงานเลยนะมาตามหาความจริงว่า

เที่ยวไปหากล้องวงจรปิดจนได้ภาพนี้มาค่ะ

มีกระบะตู้ทึบคันหนึ่งครับที่

ก็คือมาจากที่ผมไล่ดูกล้อง
คือเหมือนขับมาจะจอดมั่งไม่จอดมั่งตลอดทาง
แต่สุดท้าย มาเหมือนกับ
แปะกับเกาะกลางหน่อยนึงไม่ถือว่าชนปีนขึ้นไป

น้องก็มาแล้วก็มีรถเก๋ง

คือ ขับมาทำให้น้องเปลี่ยนเลนไม่ได้
แล้วน้องก็ชนท้ายกระบะแล้วก็หนีไปทั้งสองคันครับ
ถ้ามีอะไรก็มอบตัวดีกว่าคุยกันดีกว่า

หรือทั้งสองคันน่ะออกมาคุยกันน่ะ
มันว่ากันอีกทีเพราะกล้องมันเห็นหมด
นี่ครับคุณผู้ชมฮะพี่ชายเองไปไล่กล้องนะ
ซึ่งเมื่อกี้เป็นแค่มุมเดียวที่พี่ชายออกมา

แต่ว่าตัวพี่ชายบอกว่าจริงแล้ว
จากกล้องตัวอื่นตามเส้นทางที่รถกระบะขับมานะ

ขับมาแป๊บนึงก็ชะลอแล้วก็จอดอยู่เลนขวา
หนึ่งก็ขับมาอีกแล้วก็จอดอยู่เลนขวา
เลยไม่รู้ว่าคนขับกระบะตู้ทึบเนี่ยเมาหรือเปล่า

เพราะว่าตลอดเส้นทางมาขับแล้วก็มาจอดมาขับแล้วก็มาจอด

น้องชายไม่สามารถหักหลบได้แบบนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครอบครัวบอกนะว่า
คือหมอบอกว่าน้องชายสมองตายแต่อวัยวะอื่นยังปกติอยู่เลย
แล้วก็ยังคุยกันอายุน้องก็ยังน้อยด้วยค่ะ
ท้ายที่สุดครอบครัวตัดสินใจนะบริจาคอวัยวะ
แล้วเดี๋ยวก็จะรับร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
ครับครอบครัวบอกยังทำใจไม่ได้เลยนะคุณ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย
มัวแต่ตามหาหลักฐานเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ ใช่ค่ะ